หลายคู่เนี่ยโชว์ความหวานกันไปมากแล้วแล้วก็อ่านกันไปหลายคู่
แล้วคู่ไหนที่มันแบบเงียบเขาเกิดอะไรขึ้นกับความรักครั้งนี้หรือเปล่า
เอาจริงหลายคนลุ้นว่าความรัก
วันนี้วันวาเลนไทยเนี่ยหลายคนบอกว่า
คู่ของแมทสงกรานต้องไม่ธรรมดา
แต่กลายเป็นว่าเงียบอย่างเป่าสากเลยคุณผู้ชมค่ะ คือเข้าไปส่องไอจีของทั้งคู่วันแห่งความรักวาเลนไทน์ จริงๆ
โชว์กันเลยนะคุณนะทั้งคุณแต้วทั้ง
คุณมิวทั้งน้องมิ้นนะคะคนมีคู่เขาก็โชว์ความหวานแบบน่ารักกันไปนะ
ความหวานเต็มฟีดกันเลยทีเดียวนะ
พอเห็นว่าคู่รักแมทสงกรานเงียบคนก็จับสังเกตไง
เพื่อนในกลุ่มแฮปปี้กันขนาดนั้นแล้วแม็กซ์สงกรานยังไงกันดี
เพราะมันประจวบเหมาะกับที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นแมทมือลั่น
คนก็ยิ่งโยงเข้าไปใหญ่ว่าเอ๊ะหรือว่าความสัมพันธ์คู่นี้
คือตอนนั้น
ก็ถามไปแล้วเขาบอกว่าแค่งอนกันถามผู้จัดการสงการนะคะ
แต่ไปมาเขาบอกว่ารอดูตอนวาเลนไทย
เงียบจริง ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ

ชาวเน็ตแม้ตั้งข้อสงสัยกันใหญ่ค่ะ
ว่าการตอบคำถามของแพตตี้เนี่ยงานวันนี้

บนเวทีก็ยังไม่พูดถึงชื่อพี่แดนสักนิดเดียวเลยนะคะ

ตรงกับวาเลนไทยที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเงียบกริบเช่นกัน
แฟนคลับที่เข้ามาเชียร์คู่รักมาทอนคู่นี้โอ้ยแอบเสียใจ
เออเพราะปีที่แล้วเนี่ยแดนเขาก็ลงรูปคู่แถมแคปชั่นหวานหยด
บอกว่าผมรู้สึกกับเขาเหมือนเป็นวันแรกที่รู้สึก
อยู่กับเขาเป็นมากกว่าแฟนเป็นเพื่อนเป็นน้องสาว
ผมเคยบอกตัวเองว่าชีวิตผมมีความสุขแล้ว
ผมมีครอบครัวที่ดีมีงานมีเงินพอใช้

ก็รู้สึกแบบว่าเออต้องมีคนนี้

ตอนออกงานอีเวนต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะ
ไม่มีธรรมเนียมพวกนี้นะมีโอกาสอยากจะให้ก็ให้เลย
ไม่ได้มีพิธีว่าต้องเทศกาลไหนก็อาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมทำไม
ถึงไม่เห็นภาพหวานของคู่แดนแพตตี้ในวันวาเลนไทน์ก็เป็นได้
อย่าเพิ่งตรวจสรุปเขาอาจจะให้กันแต่ไม่ถ่ายรูปลง

เพจเจ๊มอยร้อยแปดมาแล้วจ้ะญาติสนิทพี่แจ็คเลย

มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะบอกว่า
เมื่อวานเนี้ยเธอเห็นคู่นี้น่ะมาทำหน้าด้วยกันที่คลินิกแห่งหนึ่ง ใช่

เขาอยู่ด้วยกันเลยนะแล้วก็ยืนยันว่าเจอจริง

เน้นยังเห็นสวมรองเท้าถุงเท้าให้กันอยู่เลย

ปกติมากความหวานแบบนี้
นะคะล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากคนใกล้ชิดคุณผู้ชม
ทวิตเตอร์โอ้โหตอนนี้ดังมากในทวิตเตอร์
บอกว่าแดนแพตตี้มีภาพด้วย

หลายคนคงห่วงและคิดถึงสองคน
บอกได้แค่ว่าน้องสบายดี

กับงานที่น้องทุ่มเทอยู่นะคะ
จากนั้นก็มีภาพที่คุณแดนเนี่ยก็กำลังทำงานนะคะแล้วก็ทำให้แฟนคลับได้ดูกันเนี่ยค่ะ
เป็นเบื้องหลังเพื่อเป็นการยืนยันว่า

แต่ฉันก็ไม่สบายใจพูดตรง มันไม่ชัดไง ทำไมล่ะพี่แจ๊คเธอสงสัย
คือถ้าอยากให้ชัดก็คือให้แพตตี้หรือว่าแดนลงรูปคู่กันไปเลย
เพราะว่าส่วนตัวก็ถามผู้จัดการทั้งสองคนไปก่อนหน้านี้

แต่ว่าที่พูดเนี่ยไม่ได้อยากให้เขาเลิกนะ

ดิฉันสังเกตจากแคปชั่น จากแคปชั่นดูต่างคนต่างทำงานไหมช่วงเนี้ย ก็ดี

ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งแดนแล้วก็แพตตี้ด้วยนะคะ
ให้กลับมาแบบมีรูปหวานเร็วแล้วกัน